ตอนนี้รถยนต์พลังงานทางเลือกกำลังเป็นที่สนใจของหลายฝ่ายนะครับ
เพราะว่าเป็นการช่วยประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย

ปัจจุบันไทยสามารถผลิตได้เองแล้ว

ทดลองขับพร้อมกันกับคุณลินดาอุตมะเลยครับ
รูปทรงภายนอกของรถกอล์ฟไฟฟ้าคันนี้
ถ้ามองโดยรวมอาจไม่แตกต่างจากคันอื่น
แต่ความพิเศษของเจ้าคันนี้คือติดตั้งแผงโซลาเซลล์
สามารถจัดเก็บพลังงานแปรรูปเป็นไฟฟ้าไว้ในแบตเตอรี่

ที่ไม่ต้องการเสียเวลาชาร์จแบตเตอรี่เป็นเวลานาน
ทีมข่าวทดลองขับผ่านโค้งขึ้นลงเนิน
สัมผัสได้ว่ามีระบบอัตโนมัติ
ที่ช่วยลดแรงระหว่างช่วงลงเนิน

แต่อีกจุดสำคัญก็คือด้านคอนโซลรถ

ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานแบตเตอรี่

ยังมีรถสามล้อไฟฟ้าหลากหลายรูปแบบ
ทั้งบรรทุกของที่มีน้ำหนักมากๆได้
หรือสำหรับแม่บ้านไว้ขับไปซื้อของ

วิ่งนิ่มๆ ช้าไปก็มีโหมดปรับความเร็ว
จะเดินหน้าถอยหลังก็มีสวิตช์เพิ่มความสะดวกสบาย
ไม่ต้องเข็นให้เหนื่อยแรง
และในปีนี้นะคะทางบริษัทก็นะคะก็ได้มีการตั้งเป้ายอดขาย

จะแบ่งเป็นรถสามล้อไฟฟ้าแบบนี้นะคะ หกร้อย คัน
แล้วก็เป็นรถกอล์ฟไฟฟ้ารถชมวิวอีก สี่ร้อย คัน
ส่วนอีก สองพัน คันที่เหลือนะคะ จะเป็นรถ สาม ล้อเครื่องยนต์ค่ะ

ก็คือคุณภาพของผลิตภัณฑ์

เพราะได้เปรียบทั้งเรื่องการผลิตที่ผลิตในเมืองไทย
ทำให้ราคาจำหน่ายไม่สูงมาก

เริ่มต้นที่ราคา สามหมื่นแปดพัน บาท
รถกอล์ฟไฟฟ้าเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
คือรถเราจะพยายามที่จะพัฒนาให้สามารถติดโซลาร์เซลล์ได้

แล้วเราก็จะพัฒนาให้ตัวโซลาเซลล์เป็นระนาบเดียวกับตัวหลังคาเลย

ที่ทำให้ตลาดของเราอยู่อย่างยั่งยืน
และเปิดโชว์รูมแห่งใหม่ที่บางนากับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดภูเก็ต
โดยปีนี้ตั้งเป้าหมายผลประกอบการโตขึ้นถึง สอง เท่า
จากการทำตลาดทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน